ทึกครับคุณผู้ชมครับสักประมาณสิบโมงเช้า
ขับจนยางระเบิดรถพลิกคว่ำฮะโอ้โหไฟไหม้ถังก๊าซก็หล่นเกลื่อนเลย
คนขับหวิดไปนิดเดียว
คุณผู้ชมดูสิครับ ไฟไหม้แล้วถังก๊าซเกลื่อนขนาดเนี้ย
ที่เห็นนี่ถังก๊าซทั้งนั้นเลยนะคะ อืม ใช่ฮะ
ที่บอกหวิดไปนิดเดียวคนขับคือไงรอดครับโอ้โห
ถ้าเห็นสภาพรถนี่ใจไม่ค่อยดีแล้ว รถบรรทุกก๊าซหุงต้มสี่ล้อครับ
ทะเบียนจังหวัดสมุทรปราการเสียหลักพลิกคว่ำ
ไฟไหม้เสียหายทั้งคันเลยครับตรงนี้คือมอเตอร์เวย์
ทางหลวงหมายเลขเจ็ดขาเข้ามุ่งหน้ากรุงเทพมหานครช่วงกิโลเมตรที่ห้า
หมดทุกช่องการจราจรครับสี่ช่องทาง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็กู้ชีพเร่งเข้าระงับเหตุนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็คือนายสำรองสุริโย
อายุสี่สิบสี่ปีเรียบร้อยครับโอ้โหท้ายแถวเนี่ยผมว่าเลยสุวรรณภูมิ นะฮะ
หนีออกมาจากรถได้ครับมีแผลไฟลวกทั้งตัว
กู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลสิรินทรครับแพทย์ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะ
แล้วอาจจะต้องส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่น
จากโรงพยาบาลสิรินทรไม่มีเครื่องมือรักษาที่เพียงพอครับ
ถังก๊าซหุงต้มขนาดบรรจุสิบห้ากิโลกรัมที่คุณผู้ชมใช้กันในครัวเลยอะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดถัง กระจายเกลื่อนถนนเต็มไปหมด
มีเสียงระเบิดดังเป็นระยะระยะเปลวไฟเนี่ยไหม้ถังก๊าซและรถบรรทุกนะครับ
คือเปลวไฟเขาบอกว่านู่นมองเข้าไปสูงห้าเมตรไฟมันสูงขนาดนั้น
ประชาชนที่ใช้มอเตอร์เวย์นะครับกลับรถเลยย้อนสอนเลย
ผิดกฎหมายย้อนสอนเลยเพราะว่ากลัวว่ามันจะปุ้งปั้งปุ้งปั้งขึ้นมา
ค่ะ โอ้โห รถติดทั้งขาเข้าขาออก
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงก็มาย้ายรถแล้วก็ถังก๊าซออกจากที่เกิดเหตุ
เก็บไว้ที่ไหนอะที่สอนอตำรวจทางหลวงหนึ่ง
ย่านลาดกระบังเนี่ยแล้วเปิดการจราจร
ทีมข่าวไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นโอ้โหบอกว่าสิบโมงได้
สิบโมงได้นักข่าวได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเลยวิ่งออกมาดูโอ้โห
ไฟลุกท่วมรถแล้วนะครับแล้วถังก๊าซเกลื่อนถนนเลย
แล้วเสียงระเบิดดังติดต่อกันเป็นสิบครั้งครับฟังชาวบ้านเล่าครับ
ก็คือมันจะเบิดทั่วไปฮะ ครับแล้วมันต่อเนื่องกัน
ประมาณประมาณเกือบน่าจะเกือบสิบกว่าลูก
ใช่ครับ พันตำรวจโทพงศรันวังพลับ
จากรายงานทราบว่ารถคันดังกล่าวขับมาคนเดียว
ในช่องทางขวาสุดขับเร็วครับท่านบอก
สันนิษฐานว่ายางรถหลังซ้ายระเบิด
แล้วรถพลิกคว่ำถังก๊าซนะครับ
ก็รั่วก็ติดไฟนะครับ
แล้วก็ลามเข้าตัวรถแล้วก็มีถังก๊าซเนี่ย

ค่ะ ระทึกจริงๆนะคะแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็รถก็ติดหนักเลยนะคะตรงเส้นนี้นะคะ